แล้วค่ะบันเทิงไทยรัฐก็ขอรวบรวมสามพระเอกรุ่นใหญ่ใจถึง
นี่นะคะคือใส่ชุดไทยตอนไหนก็คือปังตลอด

แล้วคือหล่อละมุนอยากจะย้อนยุคไปอยู่กับเขาด้วยจังเลย

ว่าแล้วนะคะแน่นอนคนแรกค่ะต้องยกให้พี่หมื่นโป๊ปธนวัฒน์ค่ะ
กำลังดังเปรี้ยงป้าจากละครพรมลิขิตค่ะซึ่งก็ต้องยอม
รับนะคะว่าพี่โป๊ปเนี่ยคือพระเอกที่ใส่ชุดไทย
แล้วดูหล่อเนี๊ยบมากสมบทบาทมากที่สุดคนหนึ่ง
ของเมืองไทยเลยล่ะค่ะแล้วพี่โป๊ปเนี่ยเขาไม่ได้ใส่
แค่ชุดไทยแค่ในพรมลิขิตหรือว่าบุเภสันนิวาสนะคะ
แต่ก่อนเข้าวงการใหม่เนี่ยพี่โป๊ก็เคยเล่นละครตำนานสมเด็จพระนเรสวนมาก่อนด้วย
เหมือนกับว่าพระเอกชื่อโป๊ปเขาถูกฉลกกับชุดไทยย้อนยุคจริงค่ะ
ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของพี่โป๊ปของเรานะคะเรียกว่าหล่อแบบสามหมื่นเลยค่ะ

เพราะว่ารับบทบาทเป็นทั้งคุณพ่อพี่หมื่นนะคะแล้วก็ลูกฝาแฝดตัวตึงแห่งกรุงศรีนะคะ
พ่อเรืองกับพ่อฤทธิ์เสียด้วยนะคะซึ่งไม่ว่าพี่โป๊ปจะเล่นบทไหนก็ดูเท่กล้าวใจ
แถมยังยิ้มละมุนละมัยถูกใจจริงๆพ่อเอ้ย

ขยับมาที่พระเอกเจ้าบทบาทอนันดาเอเวอริงแฮมกันบ้างค่ะ
ที่โชว์บทบาทสามีจอมเจ้าชู้ในละครเกมรักทรยศ
ซึ่งลาจอไปและหากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน
อนันดาเนี่ยก็เคยรับบทเด่นเป็นพระพิมายสถานมงคล
ซีรีส์ศรีอยุธยาประชันสาวแพนเค้กมาก่อนด้วยคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าแม้จะเป็นนุ่มลูกครึ่ง
แต่พออนันดาเนี่ยได้มาสวมชุดไทยย้อนไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาแบบเต็มยศแล้ว
คุณผู้ชมมันเหล่ท่อหล่อเท่จริง

มันน่าเกรงค่ะมันสมกับบทบาทที่ได้รับจริงจ้ะ
ตบท้ายกันที่พระเอกรุ่นใหญ่มันบ้างดีกว่าเนอ
ใช่ค่ะวัยห้าสิบสองกรัฐแล้วนะคะพี่เคลลี่ธนพัฒน์ค่ะ
ก็มีภาพจำมาจากบทบาทเจ้าหลวงเมืองคุ้มในละครเพลิงพระนาง
โอ้โห ใส่เสลียงไปใส่เสลียง
เป็นที่ตรึงตราตรึงใจกับแฟนคลับแบบตลอดมาและตลอดไป
กลับไปสักสิบปีก่อนคุณผู้ชมละครเรื่องนี้ดังมากนะ
แล้วก็ถือว่าเป็นตำนานบทหนึ่งของวงการทีวีไทยเลย
เพราะว่านอกจากเรื่องราวชิงรักหักสวัสดิ์โค้นบันลังจะเข้มข้นโดนใจกันแล้ว
นักแสดงเรื่องนี้พี่เคลลี่อย่างนี้พี่อ้ำพัชราภารวมไปถึงพี่ยุ้ยจิรนันฟาดฟันกันแบบถึงพริกถึงขิงค่ะ
รวมไปถึงละครเรื่องล่าสุดพิภพมัจจุราช
นี่ พี่แจ๊คไปเจอท่านท่านยมมาแล้วเรียบร้อยนะ
เคลลี่ก็แต่งชุดไทยโบราณรับบทเป็นท่านยมบาลผู้น่าเกรงขาม

แล้วมีกล้ามสูงหน้าเกรงขามแบบนี้คุณผู้ชมนะ
แม้กระทั่งในวันสำคัญค่ะงานวิวาของพี่เคลลี่
เรียกได้ว่าพี่เคลลี่หล่อเข้มสมกับเป็นพระเอกรุ่นใหญ่
ใส่ชุดไทยและถูกใจแฟนแบบสุดค่ะ
โอ้โหแต่ละคนเนาะ

ทักไหมคะว่าเราถูกฉลกกับชุดไทย

คือผมก็ชอบนะพอเราใส่ชุดไทยอย่างนี้

อย่างตอนเพลิงพระนางนี่มีมีคนแบบคอย
แต่ละครพีเรียสมันจะมีเรื่องยากความท้าทาย
ก็คือเรื่องของภาษาเรื่องของการพูดจา
Outdoor ไม่มีแอร์ นะคะแต่ว่า
ใดความหล่อนี่ก็มาพร้อมกับความแบบเสียสละ
รู้กันอยู่แล้วว่าต้องไปถ่ายนอกสถานที่

แล้วชุดก็แบบเครื่ององค์ทรงเครื่องเขานะ